ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ด้วย
ขวามือผมนพกิจกกัมปนาศนะครับ
ขณะที่ซ้ายมือมุมน้ำเงินครับไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
คู่นี้แค้นกันมานะครับวันนั้นพี่แพ้มาแพ้เป็นยังไงครับ
ไปแผ่วปลายยกสี่ครับเกมเลยข้ามประมาณนั้นนะครับ
ข้องใจไหมข้องใจไหม

โดนได้ไม่กลัวนะ วันนี้เต็มที่เต็มถัง

เขามีซ้ายทั้งแถบมาฝากเรามีอะไรเราซ้ายเหมือนกัน

มีอะไรคมมาฝากไหม ก็

เอามีแค่ศอกเฉยๆแต่ว่าโดนที่ปากอาจจะแตกได้นะครับ
เดี๋ยวดูนะครับมวยคู่นี้วันนั้นชกกันที่อุทัยนะครับพอครบห้ายกน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะแล้วก็แหมเซียนมวยบางกลุ่มนี่ไม่พอใจปิดล้อมกรรมการด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูครับว่าจะวุ่นวายหรือเปล่านะครับคู่นี้บอกได้คำเดียวว่าต้องตัดสินด้วยภาพ
ไทยแล้วก็แชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์จะเป็นของใครเอ้า
ก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดงนภกิจกกัปนาทสถิติการชก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อยสอง ครั้ง แพ้ สามสิบ ครั้ง มวยยักษ์ซ้ายนรกสะเทือน หมัดเข่า รัว แรง สถาน
๔๘ครั้งแพ้๑๙ครั้ง

แข้งมัจจุราช บุกหวด ดักฟาด ไร้ปานี

ครับมวยคู่เอกนำรายการวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงนพกิจกกรรมนาศ
ชื่อนพกิจใจดีอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง
ชนะ หนึ่งร้อยสอง ครั้ง แพ้ สามสิบสอง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนไข่หวานเล็กต่อหลักสองที่จังหวัดอุทัยธานีครับ ส่วนไข่หวานเล็กต่อหลักสองชื่อสมชายเหลื่อมล้ำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้งชนะ สี่สิบ

ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนนพกิจกกรรมนา

ครับ อย่างที่เรียนไปนะครับคู่นี้แม่แค้นกันมาเลยครับ
มุมแดงนี่ซ้อมอยู่กับพี่กัมปนาทชูสุวรรณนะครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่ซ้อมอยู่ต่อหลักสองนะครับ
ในการดูแลของเฮียตึงแล้วก็คุณพรบางว่าครับ

มาฟังผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอกของเรานะครับ

กรรมการธนดลอยู่เบิกและชนทีอุสมาดี
ให้ฝ่ายแดงขุนศึก สี่สิบเก้า และยอดขุนพล สี่สิบเจ็ด ครับ

น้ำเงินไฟล์นี้ไข่หวานเล็กนะครับ
เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ววิวัฒนานนท์ด้วยนะครับ
ก็ปล้ำกับพวกนนทกิจแล้วก็ปากกาเหล็กแล้วครับ
แล้วก็มีจากตอมีจากตอหมอศรีนะครับ
ต่อหลักสองแล้วก็วอยวัฒนานนท์ที่ซ้อมอยู่ด้วยกันครับ

เดี๋ยวดูฝีไม้ลายมือจะเก่งเหมือนในอดีตหรือเปล่านะครับ
ก็ขาประจำแล้วครับไข่หวานเล็กมาที่นี่บ่อยครับ
ต่อหลักสองไม่ต้องห่วงครับโอ้โหเจ้าของนี่เจ้าของโรงงานหล่อพระเลยครับ อ่า
แต่ตอนนี้น่าห่วงนะเพราะปากกาเล็กปากกาเหล็กปากกาเพชรทำทำให้ห่วงไปแล้ว
ใช่แต่เมื่อ วันพฤหัสที่ผ่านมา ก็ปากกาเหล็กก็ไม่ทำให้แฟนผิดหวัง เออครับ

ส่วนมุมแดงครับแหมว่ากันว่ากระดูกมวยประสบการณ์ชั่วโมงบินเนี่ย ดีกว่านะพี่ชัยนะ
ดีกว่าชกมาร้อยสามสิบกว่าครั้งครับ

ผ่านกระดูกมาโชคโชนเลยครับ
นพกิจก็อดีตเป็นแชมป์นะครับ หลายเส้นเลยครับ
วิกหมอชิดก็เป็นแชมป์หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับ แล้วก็เวทีมาตรฐานอย่างราชดำเนิน
นพกิจก็เคยเป็นแชมป์นะครับแชมป์ร้อยสามสิบห้า
แล้วก็เคยเป็นแชมป์ที่พัทยา หกสิบแปด กิโลกรัมครับ
มีเข็มขัดคาดเอวอยู่สามเส้นนะครับเดี๋ยวดูครับวันนี้จะได้เพิ่มอีกหนึ่งเส้นจากศึกยอดมวยไทยรัฐหรือเปล่า
ขณะที่ไข่หวานเล็กเองนะครับเคยเป็นแชมป์ เอส วัน
หนึ่งเดียวเท่านั้นครับรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ
ครับ วันนี้ของเรานะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่นเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ
โดยมีสักขีพยานครับ คุณกิติพัฒน์ศรีเกิกกิจครับจากไทยรัฐทีวี
และคุณธรรมรัตน์ปัญญาผลมีกิจครับจากมวยสยามครับ
เป็นสักขีพยานครับในการชิงแชมป์
คู่นี้ไฟล์ล่าสุดก็เจอกันมาเองนะครับที่อุทัยธานีครับ
อย่างที่ผมเรียนไปนะครับวันนั้นชกเสร็จแล้วเนี่ย
นี่ไม่พอใจคำตัดสินเลยนะครับ เห็นต่างเลยครับ
ข้องใจครับข้องใจก็เลยหยิบชิ้นปลามัน
มาเจอกันอีกทีนึงที่ศึกยอดมวยไทยรัฐ

และที่สำคัญก็คือศักดิ์ศรีของนักสู้ครับ
อันนี้คือเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
ไข่หวานเล็กเดิมๆก็เลือดเดือดศักดิ์หอมศีลนะครับ

แดงได้อย่างหนานะครับแม่มวยทางเดียวกันกาดซ้าย
แข้งซ้ายหมัดซ้ายเหมือนกันเลยครับ
ครับกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

ประธานชมรมมวยไทยเมืองแปดริ้วด้วยนะครับรายนี้

พอมีสตุ้งสตางค์ก็นี่ครับมาสนับสนุน

ตัวแทนของต่อหลักสองครับ
มาถอดมงคลให้กับไข่หวานเล็กยกที่หนึ่งครับ
ผู้ชี้ขาดเวทีมันต้องไซส์นี้เลยณรงค์รวมจิตกางเกงสีน้ำเงิน
ไข่หวานเล็กต่อหลักสองแดงนพกิจกกรรมนาศมวยของคุณกรรมนาศชูสุวรรณนะครับ
จากพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บ้านเดียวกับโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณแล้วครับ

ถ้าพูดถึงแปดริ้วแล้วนะอดีตนี่นะสมัยนั้นโอ้โห
แชมป์มงกุฎเพชรอดุลศรีโสธรเด่นศรีโสธร
นี่มวยในอดีตนะ แล้วปัจจุบันนี้ล่ะ

คนสุดท้ายเลยน่าจะเป็นชัดชัยน้อยนะ
แล้วก็เงียบไปเลยบุรพาไม่ไม่แพ้อะไร บุรพาไม่แพ้
แต่ว่าโอ้โหในแปดริ้วนี่นะถือว่าต้องบอกว่าเป็นเมืองมวยเลยนะ
โปรโมเตอร์กับคนแปดริ้วนี่เยอะเลย

เป็นไงแปดริ้ว สจวิชิตเป็นไงแปดริ้ว
คนแปดริ้วทั้งนั้นกำนันแกก็แปดริ้ว
พลเอกเชษฐาฐานะจาโรเมื่อก่อนนี่ก็เคยชกมวยด้วยนะเฉวียงศรีโสธรนะ
วงการมวยนั่นนี่คือวงการมวยของเราเนี่ย

วงการมวยวงการมวยจะบอกว่าเป็นวงการเล็กนะ
แต่ว่าถ้าเรื่องของการกุศลแล้วโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะ
ในช่วงที่โปรโมเตอร์ทรงชัยเป็นอยู่ที่ลุมพินีพระรามสี่นะ

ในวันนี้ ดีมากอย่าไปตามปากกาเพชรไปนะปากกาเพชรวันนี้แม่ก็น่าเสียดายนะวันนี้ทำดีนะ
ถ้าคุณพูดปากกาเพชรนะคุณไม่พูดแล้วมันให้แสลงใจท่านต่ออีกแล้วนะ
มีคนสะดุ้งปากคงก็สะดุ้งเลยคุณบอกปากกาเพชร
สะดุ้งเลยใช่ไหม เออโอ้โห

ไข่หวานเล็กนี่หมัดใช้ได้นะครับนพกิจต้องระวังนิดนึง
เขาถูกโฉลกกับพวกไข่ไข่ ไข่หวานเล็ก ไข่หวานแท้เนี่ยพวกนี้ ซ้ายเหมือนกันด้วย

บางว่า ดูแลการพิซ้อมมีเฮียตึ้งนี่สนับสนุนส่งโดบทุกอย่าง
ต่อหลักสอง จะได้แชมป์หรือเปล่า
คุณกัมปนาทก็บอกมั่นใจเหมือนกัน

คู่นี้พูดถึงว่าหัวจิตหัวใจแล้วนี่ฝ่ายแดงจะได้เปรียบ
โอ้โหเจาะพยางตัดล่างลูกนี้ภาวะเหมือนกันนะ

นี่เห็นไหมตอนนี้มาถึงเรียกว่ามันเข้าตำราแล้วบอกเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินอะไรทำนองเนี้ย
ประมาณนี้แหละ ยกที่หนึ่งปลายยกแล้ว

หมดยกที่หนึ่ง ครับมวยคู่เอก
นะครับผ่านมาแล้วยกแรกโอ้โหทางด้านไข่หวานเล็กนี่ต่อยหมัดซ้ายขวาเขาเต็มหน้า ครับ แล้ว
กิจดึกเกี่ยวขาได้ครับต่อยหมัด
โต้ครับ เตะตัดล่างครับ
นพกิจเตะเข้าไปที่ขาขวา ทางด้านไข่หวานเล็กโดนไปสะดุ้งเลยครับ

สองครับ ท่านผู้ชมครับผู้นำรายการนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณคู่แรกพัน
ฤทธิ์ศิษย์กำนันจีรวัตร แพ้ ที เค โอ พิชิตสิงห์สขสิริพงษ์ยกสี่ จูม่งพรสุรินทร์ชนะที
ปากกาเพชรตอนหลักสองยกสี่ขุนศึกอพิมลศรีโชว์ยกสี่สวยๆครับแล้วก็ชนะคะแนนยอดขุนพลพอเมืองเพชรไปสวยงาม
นำรายการยกที่สองชิงแชมป์ยอดมวยไทยรัฐรุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์
หน้าแดงนะครับน้ำเงินไข่หวานเล็กต่อหลักสอง เน้นๆเลยนะครับน้ำเงินเจาะยางแล้วก็หมัดนี่อันตรายเลยนะครับ
ทั้งแถบเหมือนกันน้ำเงิน มันอยู่ที่ว่าซ้ายของใครจะมาตรฐานกว่ากันนะครับ
คุณผู้ชม แดงก็ซ้ายนพกิจ ต้องดูเกมนะครับ แต่ความมั่นคงปลายๆนี่แดงก็ใช้ได้เลยนะ มันมันไอ้ความ
มั่นคงการยืนระยะหัวใจเนี่ยฝ่ายแดงได้เปรียบแน่นอน หัวใจพอคุณกรรมนาศ อ่า หมัด ซ้ายหมัด ซ้าย แต่หมัดอันตรายหมัด อันตรายต่อยแล้วแรง ปากกาเหล็ก
ไข่หวานเล็กครับขออภัย เน้นซ้ายมาเป็นพิเศษเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ไม่หนีเนี่ยเน้นเลย ดู วันนี้ ไม่หนีด้วยนะ ตั้งรับ หมัดซ้ายคอยสวน วันนี้เน้นที่หมัดเลย
นะครับนี่ครับแล้วมีแข้งซ้ายสลับไปเรื่อยครับ แต่ซ้ายต่อยซ้ายน้ำเงินนี่ใช้ได้เลยนะครับ แดงนพกิจน้ำเงินไข่หวานเล็ก การฟิตซ้อมนี่จะว่าไปแล้วนี่ เออ
ความเชื่อถือของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงกันนะ

นี่แดงนี่รอบังแล้วโต้นะครับ

คุณผาน้อยสิ สมัยอดีต เพราะขุนศึกมันซ้ายตีนหน้าเนี่ยนี่มันตีนหลังทั้งคู่ แต่ตีนหลังตีนธรรมชาติไง นี่
ซ้ายมาแล้ว ซ้ายเริ่มเตะซ้ายเริ่มเตะนะครับ

เป็นลูกหนักลูกทีเด็ดของน้ำเงินเลยนะครับ
ไข่หวานเล็กเตะซ้ายเจาะยาง

โดนหมัดไม่ได้เหมือนกันนะ
แพ้ชนะไปลุ้นกันที่ปลายแล้วครับคุณผู้ชม
ถ้าไม่ถ้าไม่ย่นไม่ยุบกลางทางกันก่อนนะ

หัวจิตหัวใจกล้าบวกเลยครับนพกิจดูดิ

มวยใหญ่เนี่ยออกอันตรายอย่างมันมีเสียวมีอันตรายทั้งคู่
ปอนด์เข็มขัดจะอยู่ที่เอวของใคร
ออกอาวุธแน่นๆเลยนะครับแฟนมวยนี่
จ้องตาไม่กระพริบเลยอะตอนนี้เน้น โอ้โห
สวยงามครับแข้งขวา นี่คือความสนุก

งัดเลยงัดแล้วตามด้วยแข้งขวาเลยนะครับ
การระยะนี่ดี โดนเจาะยางนี่ไม่สะเทือนด้วยนพกิจ
วันนี้เน้นเลยดูตัดลำตัวก่อนมีเข่าในด้วย
น้ำเงินน้ำเงินปกตินี่มีในหรือเปล่า
มันอยู่ที่ว่าจะ ยุบหรือ เปล่า นะครับไข่หวานซ้ายทั้งแถบอยู่แล้ว
จะหวานหรือจะขมนะครับยังต้องลุ้นกันต่อไปปลายอีกด้วย
ถ้าขมก็ติดคอถ้าหวานนี่คล่องคอ แต่เขามาแอบกระซิบผลพรบางว่า ว่าไง
ดีมากพี่ป่าบอกแฟนๆไปเลย ยาวไปยาวไปอ้าว เชื่อพร้อมน้องว่าดูสิ ยาวไปเหรอ เดี๋ยวดู หมดยกที่สอง
ครับมวยคู่เอกเราได้ก็ผ่านมาแล้วครับสองยกโอ้โหทางด้านไข่หวานเล็กนี่เตะขานะครับ
โดนทางด้านฝ่ายนพกิจที่ต่อยหมัดสวนหน้าสั่นเลย
ต่อยเข้าไปแต่ดีไม่ไม่ตรงจุดโฟกัสนะครับ ครับ

ต่าง คนต่าง ไม่ยอมกันเลยมวย คู่นี้ถ้าเป็นกับครับ

ติดตามต่อกับพี่ปะพี่บุ๋มครับ
มาลุ้นเกมบนเวทีกับคู่นำรายการวันนี้นะครับคุณผู้ชมฝ่ายแดงนี่นพกิจน้ำเงินไข่หวานเล็กเอาไข่จะหวานหรือจะขม

วันนี้ชมนพกิจพี่ชายเสาหน้านี่
ชมการกองกรรมนาศน้องชายเลย
เคยต่อยกับมรกฏคมสายไหมมาแล้วเนี่ยครับ
น้ำเงินนั้นต่อยเขาได้นี่ดีเลยนะครับ
ตัวเองโดนหมัดแล้วต้านอยู่หรือเปล่า
แดงนี่เริ่มเริ่มติดในแล้ว
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มออกหมัดแล้ว

เสียบไปเรื่อยครับไอ้ไข่หวาน
ไล่แขนโอ้โหแทงแหลม
นพกิจนี่โต้ตลอดเหมือนกัน

สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
สะดุ้งเลยลูกนี้หยุดเลยหรือเปล่า

ไข่หวาน มาตอนนี้
เฮฮากันทั่วสนามครับ

มันไม่ทันเก่งเลยเน้นแล้วเน้นหมัด แม่อาวุธนี่ทันกันด้วยหนามยอกเอาหนามบ่งเลยสองยกไข่หวานเล็กเอาต้องเปิดเกมแล้ว ต้องเปิด เกมแล้ว

ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า

แน่ล้มลูกนี้เสียหายนิดนึง

เห็นเลยน้ำเงินมีเข่าในแทงซ้าย
นพกิจโต้มาโต้ตลอดนพกิจนี่ได้เก๋าเลย
มันต้องเหนื่อยลำบากหน่อยจะเป็นแชมป์นะโอ้ยต่อยท้องเนี่ยต่อยท้องเนี่ยเป็นปัญหาเหมือนกัน
ต่อยลำตัวแล้วมีสะดุ้งทุกทีเลยไข่หวานเล็กเนี่ย
นพกิจเห็นแล้วอะนพกิจเห็นแล้ว
ซ้ายตีไปเรื่อยครับขวาตีสลับไปเรื่อยนะ
ความขยัน นี่อยู่กับนพ กิจไม่ แต่ไอ้ ไอ้ไอ้เจ้า ไข่ หวาน เอาปัญหา เออ ตีเหน็บตีล็อก ตีแทงไปเรื่อยตีเอา เหลี่ยมไงอะ
เอาเหลี่ยมไงอะลูกนี้ ได้เหลี่ยมเลย หักลูกนี้เสียหายเลยนะ
เริ่มเริ่มเน้นออก ลูกต่อยท้องเนี่ยลูกต่อยท้องเนี่ยปัญหา
เอาแทง ใหญ่ใหญ่หรือเปล่า ค้ำ ใหญ่ดิ
ใหญ่เป็นประโยชน์ฟันศอก ไม่เจอแทงตั้งกำแพงคา
มันก็เร่งมากเหลือเกินนะเจ้ามาดูแม่ โกง เด้ง นพกิจ นพกิจ เร่งเร่งแล้ว
ว่ายังไงงัดแม่พยายามจะสอดขวายังสอดไม่เข้า
ถ้าสอดไม่เข้านี่คิวนี้ชุดนี้เป็นของไข่หวานเล็กเลย

แข้งซ้าย เต็มเต็มไงตีนี้ฟรีเลย
ตีนนี้สวยงามเลยแข่งไข้หวานเล็ก
ที่การยืนระยะว่าจะมั่นคงหรือเปล่านะครับ
นพกิจหมดสามยก
คู่เอกของเรานะครับผ่านมาสามยกโอ้โหนี่
นพกิจเครื่องร้อนนี่ต่อยหมัดเป็นชุดเลย ซ้ายขวา ครับ
ต่อยเข้าไปลำตัวเข้าหน้าครับ

นพกิจนี่ออกอาวุธจนไข่หวานเล็กนี่ตั้งรับแทบไม่ทัน
โต้แลกคืนครับ ครับก่อนหน้านี้ซัดกันมาที่
ทัยธานีก็ดูเดือดประมาณนี้เลยครับ

ว่าเวลาขึ้นชกศึกล้างตา

เดี๋ยวดูครับวันนี้จะเป็นของใครนะครับ
นพกิจจะได้เข็มขัดเส้นที่สี่ในชีวิตหรือเปล่า

ตามต่อครับบนเวทีกำลังเข้มข้นครับ

คุณกรรมนาศชูสุวรรณบอกว่า
แดงนั้นต่อยต่อยแล้วออกตีนด้วยต่อยแล้วออกตีนด้วย
ตีนซ้าย ออกแล้ว

น้ำเงินนี่แม่จุดอ่อนนี่มีให้เห็นเลยนะครับ

ออกตีนซ้ายได้ไหมน้ำเงิน

เจอหมัดสวนตัดล่าง

โอ้แต่มันจับ โอ้แต่มันกระแทง กระทุ้งมาโอ้โหแต่ละดอกนี่มิด
ทะลุหลังทุกลูกเลยนะ แหลมเลยนะ

ไม่หยุด ต้องเดินต่อ บ่อยันบ่อยัน
บวกแล้วนี่ไงต้องบวกแล้ว
ตอนนี้แม่ไข่หวานเล็กมัน
เริ่มล็อกตีได้แล้วมัน ตัวหายไปไหน พยายาม จะท้อไม่ได้นะครับ

โอ้โหตีนซ้ายนี่มันแน่นจริงๆเลย
ดีใครอยู่แล้วแบบนี้อ้าวตัดลำตัวแม่วืดไปนิดนึง
ไข่หวานเล็กสมาธินี่แตกไม่ได้นะโดนหมัดอีกแล้ว
อย่าหยุดนะถ้าหยุดแสงเลย

โอ้โหแต่มัน โดนซ้ายแต่ละ แข้งนี่นะ สะอึก อ้าว อ้าว อ้าว อ้าว

ไข่หวานเล็ก ไข่หวานเล็ก

ไข่เหี่ยวหรือเปล่าไข่เหี่ยวหรือเปล่า
เอาเอาเอายังยังต้องลุ้นต่อนะครับท่านผู้ชม โอ้
เจอลำตัวนี่ออกอาการนะครับไอ้เจ้าไข่หวาน
แม่โดนลำตัวแล้วทำท่าจะท้องแข็งเนี่ย

เชียร์ดังเชียร์แรงเชียร์ดังสนั่นเลย
กิจกกรรมนาศ
ในช่วงปลายยกครับคุณผู้ชมสำคัญ
มาตรงนี้ นี่น้ำเงินน้ำเงินสั่งแดงสั่งต่อยลำตัวแล้ว
น้ำเงินกระทุ้งมาลูกนี้สวยเลย

อ้าวอย่าถอดหัวนะน้ำเงิน

เสียงเฮยังแรงอยู่นะครับตีไปเรื่อย
น้ำเงินยังมีโต้ไงน้ำเงินยังมีโต้

ในช่วงปลายยกสี่ใกล้ จบแดงแทง
แดงแทงขวาน้ำเงินแทงซ้ายเกี่ยว

ลูกมวยไม่สนแล้วอะตอนเนี้ย

ซ้ายเตะ เตะ บนเลย อ้าวขึ้น ก้านคอเบาไป

ขึ้นอะไร เกิดขึ้น ยอดมวย ไทยรัฐอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่ นี้หมดยก หมดยกหมดยกโอ้ โห เฮฮา กันเลย เฮฮา วุ่นวาย เลยนะครับ สถาน อ้าว น้ำเงินรอโต้อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวแม่ ทรง มวยมันหน่อมแนมไปนิดเดียวไป ยกไข่ หวานเล็กหมด ยกที่สี่

สี่ยกโอ้โหนพกิจนี่เร่งเครื่องครับเดินเข้าหาต่อยหมัดซ้ายขวา
สลับ โอ้ไข่หวานเล็กนี่หวด

ลำตัว โดนนพกิจต่อยหมัดซ้ายเข้า

ใคร อ่าเอามีดี ฝ่ายแดงครับ
ละอย่างแล้วนะครับ แม่ว่า
ว่าหมัดมวยเหมือนกล้วยปลิ้งเหมือนกล้วย
ปิ้งครับถ้าจะจริงซะแล้วครับพลิกไปพลิก

ลบหมดแล้วครับในเวทียกสุดท้าย
พี่ชัย ชิงดำนะ ครับ

เอาเดี๋ยวดูครับ ยกสุดท้าย
ชิงดำนะครับแม่อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตอน
อนแรกๆจริงด้วยครับคู่นี้ ถึง

ภาพถ่ายหรือเปล่าครับอ้าว

ใคร อ้าวดูเลยครับยกสุดท้าย

มีเตะแม่ปลายยกนี่ทรงมวย

ตีนซ้ายแน่นเลยตีนนี้นพกิจ

เข่าในว่ายังไงเข่าในโต้ซ้ายน้ำเงินแทงซ้ายแดงแทงขวา
เราต้องยอมรับถึงความขยันของทางด้านฝ่ายแดง
เก่าด้วยแล้วหัวใจด้วยไง
รุ่นใหญ่ มวยใหญ่ที่มีคุณภาพทั้งคู่ครับคุณผู้ชม
ต่อยแล้วไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังนะครับความสนุก
กะออกกบเสียงเฮอย่างเดียวเลย
มวยนี่มันขึ้นอยู่ที่วาสนา
วาสนาใครดีเอาไปครับแชมป์
ตัดล่างเอาลงเอวเลย เกม

ไปโดนจับใต้เอวเข้าไปนี่เรียบร้อยเลย

เดียวปลายยกสี่นิดเดียวเลยนะ เจอหมัด

ตีนขวากบเสียงเฮไปหน่อย ปีเร่งความรั

ใช่ สองหมื่นสามหมื่นไม่แน่ใจมีเลย

มวยยักษ์ในสายวันทรงชัย

โอ้โหดูแล้วนี่มันประทับใจจริงๆครับ

ถึงบอกว่าหนึ่งปีกับสองเดือนเนี่ย

เรตติ้งออกมาโดยเฉพาะแฟนมวยต่างจังหวัด

คู่นี้กว่าจะเห็นตัวจริงๆปลายยกสี่เลยนะ ปลายยก

ยกห้าก็เสียจังหวะเสียโอกาสแล้วไอ้เจ้าไข่

ลีลาเลยออกลีลาเลยนะครับ
เรื่องของแชมเปี้ยนมันขึ้นอยู่ที่วาสนาครับคุณผู้ชม
แม่ไปโดนลำตัวเข้าไปหลายทีเลยหยุดไปเฉยๆมีสะดุ้งเลย
แข้งซ้ายเตะตะละตูมตะละตูมนี่โดนหนักนะแต่ไม่หยุดไม่ยุบเลยนะไอ้เจ้านพกิจ
ทนจริงนะทนเหมือนแรดเลยนพกิจ
หมดยกหมดยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรอกันสักครู่เดียวนะครับ
ปีนแล้วกับแรงนี้ครับ
ครับเป็นภาพช้าๆนะครับคุณผู้ชม
มันใส่สู้กันสนุกทุกยกนะครับ
ของคู่ชิงแชมป์รุ่นเวนเตอร์เวท
นี่ฝ่ายแดงนพกิจ

ออกมาแล้วมวยใหญ่ไม่ทำให้กับแฟนทางบ้านผิดหวัง
เจอกันทีไรนี่สนุกทุกทีเลยนะครับ
รอบแรกเป็นนพกิจที่เอาชนะไปนะครับ

แหมชัยชนะจะเป็นสองใครนี่ไม่สำคัญครับ
ต้องขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งคู่ก่อนครับ
โอ้โหชกกันเมามันมากๆเลยนะครับ
กรรมการทั้งสามท่านนะครับออกคะแนนเหมือนกันครับ

แต่ว่าฟังอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
จากกรรมการไพฑูรย์กบกลางกรรมการชุมพลอินทยศแล้วก็ชายุทธขำนาเรศนะครับ
ให้มุมแดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ
ก็ยินดีกับนพกิจกกัมปนาทนะครับ
ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งส่วนผู้แพ้ไม่เป็นอะไรนะครับ
กลับไปซ้อมแล้วก็กลับมาว่ากันใหม่ได้ครับ
เรื่องของเกมกีฬามีแพ้มีชนะนะครับ
ช่วงนี้ขอเรียนเชิญพี่อั๋นนะครับ
คุณณัฐนนท์ดนัยพิริยะครับ
ตัวแทนจากไทยรัฐทีวีนะครับ
ผู้บริหารจากไทยรัฐทีวีครับขึ้นมาคาดเข็มขัดแชมป์
ให้กับนพกิจกกัมปนาทนะครับ
แล้วก็มีคุณทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
แล้วก็หัวหน้าคณะครับพี่กัมปนาทชูสุวรรณพี่เตี้ยร้อยเอ็ดนะครับ
บังจูพอสมาน พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อ้าว

นี่คือความยิ่งใหญ่ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เข็มขัดเส้นนี้เคยเป็นของปากรณ์ครับแต่ตอนนี้ย้ายเอวมาอยู่ที่

ย้ำแค้นเอาชนะไปครั้งที่สอง
แต่ว่าเกมการชกนี่ออกมาสนุกสูสีมากนะครับ

เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ

เพราะว่านี่คือศึกยอดมวยไทยรัฐครับ